พี่ต้อง
แค่ไม่รู้แน่
ตายสิ
ตายสิ อีนวลมึงเปียกแล้วมึงหนาวมึงยังมาอาบ มึงลองอาบเลย
ลองอาบเลย
น่าจะคอมเขียน
โขเชียร์

จริงแล้วคลิปการทำร้ายกันระหว่างเด็กที่ยังอยู่ในอายุของวัยรุ่น

ไม่ว่าจะมีใส่ชุดนักเรียนตีกันหรือว่าจะเป็นชุดอย่างนี้ค่ะ
ชุดอยู่บ้านชุดไปเที่ยวคือเราจะเห็นแบบนี้คลิปลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
ล่าสุดก็เป็นคลิปนี้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบึงกาลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กอายุสิบหกนะคะน้องสิบหกเนี่ยคือคนที่โดนทำร้าย
เพื่อนที่รู้จักกันเป็นคนขี่รถพาไปให้กับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุรุม
เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันว่าเอ๊ะแล้วเพื่อนหนูยังไงอะ
คือพากันไปได้ยังไงเป็นเพื่อนกันแท้ทำไมถึงพาไปนะคะ
หรือมูลเหตุอะไรที่ทำให้สี่คนนี้มารุมทำร้ายเพราะจริงแล้วเนี่ยน้อง กลับไปเยี่ยมบ้าน
เป็นการกลับไปเยี่ยมบ้านไปเยี่ยมคุณตาคุณยายไปหาน้องคนเล็กที่อยู่กับตายายเลี้ยงให้นะคะ
และนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะมันมีประเด็นคือที่มันมีประเด็นขึ้นมาส่วนหนึ่งก็เพราะว่า
คือทางครอบครัวของน้องที่ถูกทำร้ายรู้สึกว่าทำไมพอไปแจ้งความ
คือแม่เขาตอนแรกก็กะว่าเอาล่ะไม่เป็นไรเด็กตีกัน
แต่พอมาเห็นคลิป มันทำใจไม่ได้ คือคนเป็นแม่คนนะคะ
ก็เลยไปแจ้งความพอแจ้งความได้รับวิธีการปฏิบัติ จากที่โรงพัก
แล้วเกิดข้อสงสัยว่าอ้าว ไม่ไม่ผิดอะไรเลยเหรอคนที่ลงมือ
ไม่ต้องดำเนินคดีอะไรเลยเหรอเอาแล้วอันนี้เจ็บฟรีเหรอเอาแล้วต้องไปถามใคร
ก็เลยมีการโพสต์ เรื่องนี้โดยพี่สาวของน้องที่โดนทำร้ายนะคะ
จนถึงตอนนี้ที่เราได้ตรวจสอบกับทางสพพื้นที่
คือสพโซ่พิสัยของจังหวัดบึงการผู้กำกับให้ข้อมูลเดี๋ยวจะได้โฟนอินคุยกัน
ว่าเด็กที่เป็นคนทำร้าย ไปสถานพินิษฐ์แล้วแต่เป็นการไปสถานพินิษฐ์
หลังจากเรียกมารอบที่สองหลังจากเห็นคลิป
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเห็นคลิปมันเกิดอะไรขึ้นทำไมครอบครัวนี้กังขา
วันนี้มากันสามคนนะคะคุณแม่นะคะแล้วก็พี่สาวชื่อคุณส้มนะคะ
ที่ออกมาถามว่าเอายังไงดีไม่รู้จะทำยังไงน้องโดนแบบนี้
แล้วก็คุณแม่นะคะและอีกหนึ่งท่านที่ฉันเชิญมาติดติดกันนี่แหละ
ช่วยคิดหน่อยว่าตกลงมันผิดหรือมันไม่ผิดกฎหมายยังไงกับเด็กอายุเท่านั้นเท่านี้
ทนายเจมส์นะคะหรือว่าทนายนิติธรแก้วโตสวัสดีทุกท่านค่ะ

ทนายเจมส์เราไม่ค่อยเห็นทนายเจมส์มาพูดคดีเหล่านี้เท่าไหร่นะ

เอาอย่างนี้ก่อนขอไล่เรียงลำดับเอาอาการของมายก่อนนะคะ
อาการของมายตอนนี้ ดีขึ้นเกือบทุกอย่างแล้วหรือยัง
หรือหนูยังเหลืออาการอะไรอยู่จากวันที่ยี่สิบสี่ที่โดนทำร้ายบ้าง
ก็หายเป็นบางส่วนแล้วค่ะแบบ
ฟกช้ำยังอยู่เยอะไหมคะ?
ก็ไม่เหลือแล้วค่ะเหลือแค่ปวดหัวค่ะ

ก็เขาเอารองเท้าตีหัวค่ะตามในคลิปเลยค่ะ
แล้วคุณหมอบอกหนูเป็นอะไรที่หัว
ก็เป็นเส้นเลือดในสมองอักเสบอะค่ะ

เพราะมันผ่านไปไม่กี่วันเนาะนะคะ
ส่วนรอยฟกช้ำส่วนใหญ่แล้วรอยฟกช้ำที่เกิดขึ้นเกิดตรงไหน
เกิดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ข้างหลัง
เป็นเป็นรอยเหมือนกับแบบโดนทุบโดนตี

มีรอยขวนด้วยค่ะแล้วก็ รอยทุบด้วยค่ะ
นอกเหนือจากนี้หนูเป็นอะไรอีกจากวันนั้นที่เกิดเหตุ
ก็มีอาเจียนบ้างอะค่ะ บ่อย อืม อาเจียนบ่อย มีอาการที่ส่วนอื่น
ของร่างกายที่เป็นภายในไหมบางข่าวบอกว่ามีอาการที่ปอดด้วยหรือมีอาการตรงไหนอีก
ช่วงท้อง คุณหมอบอกหนูเป็นอะไร ค่ะ
ก็วันนั้นเขาไม่ได้บอกอะไรแบบแค่ให้ไปตรวจประจำ
อืม ตอนนี้คุณหมอยังนัดมาอยู่ไหมคะ นี้ค่ะ

เพราะว่าถ้ากินยาหมดก็ไปเอาอีกอะไรแบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ
เรียนย่อเรื่องให้นิดเดียวคุณผู้ชมคือจริง คุณแม่ และมาย และส้ม อยู่

แล้วที่กลับไปรอบนี้จะไปเยี่ยมตากับยาย

นี่เขาเป็นลูกคนโตนะคะเป็นลูกคนโตของคุณแม่นะคะ

มีน้องคนเล็กอีกหนึ่งคนเป็นคนที่หก
คนเล็กนี่แหละที่อยู่กับตายายก็เลยทำให้

ก็เลยเป็นที่มาของการเดินทางกลับไปบึงกาฬ

คือที่มันต้องเรียงแบบนี้เพราะว่าไปถึงปุ๊บเกิดเหตุเลย

เราสามารถพูดสรุปได้ไหมส้มจนถึงนะตอนนี้ว่า
กลุ่มที่ทำร้ายรอให้กลับไปถึงแล้วทำร้ายเลย
ก็คิดว่าเขาน่าจะวางแผนกันไว้แล้วอะค่ะ
เพราะว่าน้องคนที่พาน้องมายไปคือเขาบอกกับทางเราว่า
บอกกับฝั่งนั้นไว้แล้วว่าถ้าพามายไปห้ามลุมอย่างนี้ค่ะ
คนที่บอกเนี่ยคือเพื่อนมาย
เพื่อนมายคนที่พาไปคนที่พามายไป

จนกระทั่งถึงวันนี้นะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะลูกนะ

โทรมาเห็นเป็นแบบสายไม่ได้รับก็ไม่มีเหรอลูก

อะไม่เป็นไรอันนี้คือเพื่อนที่พาเราไป
ทีนี้ตั้งแต่เกิดเหตุยี่สิบสี่นะไม่ว่ามันเป็นข่าวเมื่อไหร่ก็แล้วแต่จนกระทั่งถึงวันนี้วันที่หนึ่ง
ฝ่ายคู่กรณีมีส่งข้อความโทรมาหรือฝากใครมาบอกฝากใครมาพูดอะไรอีกไหมคะ

ก็คือเขาบอกว่าถ้าเจออีกครั้งนี้ก็คือจะพูดหยาบเลยอะนะคะ

เขาบอกว่าเหมือนจะเอาให้ตายคาตีนเลยคุกก็คุกอะไรเข้าคุกก็เข้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งคนที่ส่งข้อความคนนี้มาเนี่ยนะ
หนึ่งในนั้นน่ะหนึ่งในที่กลุ่มที่รุมอะค่ะสี่คน
ทีนี้ถ้าเราเห็นภาพข่าวนะคะอย่างที่คุณแม่เห็นแล้วบอกมันสะเทือนใจ
ตอนแรกก็เด็กมันทะเลาะกันก็ว่าจะปล่อยผ่านแต่ว่าพอเห็นคลิปมันไม่ไหวใช่ไหม
คือที่เราเห็นเนี่ยจะมีมายสี่คนที่โดนรุม
ขออภัยมายหนึ่งคนโดนรุมสี่คนเป็นคนรุมมายใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีเพื่อนหนูอีกคนนึงที่เป็นคนพาหนูไป ค่ะ คลิปมาจากไหน
คือสงสัยเขาจะเหมือนเหมือนเหมือนแชร์กันต่อกันมาเรื่อยๆอะค่ะเหมือนฝ่ายของฝ่ายโน้นนะคะ
คลิปคือเขาอัดกันไว้เองแล้วก็เหมือนเขาส่งให้กันดูแล้วก็ต่อต่อกันมาอย่างนี้ค่ะ
จนมาถึงเพื่อนของมาย แล้วก็เพื่อนสนิทของมายก็เลยส่งมาให้มายแล้วมายก็เลยส่งมาให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนสนิทของมายไม่ใช่คนที่พาหนูขี่รถไปหา ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะอีกคนนึงคนนี้เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานค่ะ
ทีนี้คุณแม่ ตอนที่ลูกโดนทำร้าย แม่เห็นแวบแรกเขาเล่าเรื่องอะไรให้แม่ฟังบ้างคะ
ยังยังไม่รู้เรื่องเขาเล่าให้ พี่สาว เขาฟัง แม่ แม่ยังไม่ เจอค่ะคือจะคุย กับ พี่น้องกันใช่ค่ะ เจอส้มก่อนอ่ายัง
คือน้องยังไม่บอกคือเขานั่งร้องไห้อย่างเดียว
คือสภาพที่หนูเห็นแวบแรกคือเป็นยังไง?
คือเปียกค่ะเปียกทั้งตัวเลยแล้วก็ลอยเท้าเต็มหลังเลย
รอยรองเท้าใช่ไหม เท้ารอยรอย

ใช่มอมแมมเลยค่ะ จนกระทั่งถามว่าไปโดนอะไรมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมบอกเขากลัวอย่างนี้ค่ะ เขาบอกเขากลัวอืม
ก็เลยเค้นถามแล้วเขาบอกโดนตีมาอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ถามพี่สาวเนอะไม่ถามมายดีกว่า
เคยเห็นน้องแบบไปทะเลาะกับใครไป
ไม่เคยค่ะน้องอยู่ด้วย ตลอดค่ะน้องไม่เคยทะเลาะกับใครเลยตีกับใคร

คุยโทรศัพท์หรือพิมพ์หรืออารมณ์เสียหงุดหงิดกับเพื่อน
ไม่ค่ะ กับที่เขาสนิทที่โทรหากันบ่อยก็คนที่พาไปเนี่ยค่ะ
ทั้งสามคนเนี่ยจริงนะคะก่อนที่จะไปเกิดเรื่องที่บึงการคืออยู่ที่นนทบุรี

เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยอนุบาลใช่ไหมคะแล้วเขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่จังหวัดอะไร

อยู่สมุทรสาครค่ะ
เขาก็กลับไปช่วงจังหวะเดียวกับที่หนูกลับไปเหรอ?

ก่อนที่มายจะกลับไปบึงการหนูรู้ไหมว่าใครรอหนูอยู่
ไม่ค่ะก็แบบหนูวางแผนเที่ยวดีมากเลยนะคะแบบ น่าจะได้เที่ยวดีๆอะค่ะแต่ ผลปรากฏว่าหนูไม่ได้เที่ยวเลย อืม

ไม่ค่ะปีนี้หนูเพิ่งได้กลับค่ะ
แล้วหนูรู้ไหมว่ามีใครที่โกรธหนูอยู่
คือตอนก่อนจะกลับก็ไม่คิดหรอกค่ะไม่มีไม่มีเลยเพราะหนูไม่ได้ทะเลาะกับใคร ค่ะ อืม
มีใครส่งข้อความมาบอกไหมโทษนะคะแบบอย่ากลับมานะโดนแน่

เด็กสี่คนนี้ กลุ่มนี้เนี่ยนะคะคนที่ก่อเหตุเนี่ยอยู่จังหวัดอะไร
อยู่พื้นที่เดียวกันหมดค่ะจังหวัดบึงกาฬทั้งหมด

มายอยู่อีกจังหวัดนึงใช่ค่ะอะมายและครอบครัวกลับไปเพื่อนกลับไป

คือเอาอย่างนี้นะคะคือถ้าสมมุติน้องจะรู้ตัวไหมไม่รู้เลยว่าใครโกรธ

แต่ทีนี้ลักษณะการเกิดเหตุก่อนนะคะลักษณะการเกิดเหตุเนี่ยคือเขาเดินทางจากกรุงเทพไปวันที่

เขาไปถึงยี่สิบสี่เช้าใช่ไหมคะ

แล้วเหตุเกิดวันนั้นเลย คำถามคือมันเหมือนคดีใหญ่ๆไหมที่ต้องพิจารณาว่าเอ๊ะคนก่อเหตุวางแผนไหมจ้องจะทำไหมเตรียมการไหม คือมันเหมือนกันไหมครับ ครับ ครับ ครับ
เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กกระทำความผิด หรือผู้ใหญ่กระทำความผิดนะฮะใช้ประมวลกฎหมายอาญาเล่มเดียวกันเพียงแต่ว่าลักษณะของการดำเนินคดีเนี่ยในทางอาญาเนี่ยอาจ จะแตกต่างกันเนื่องจาก เด็กเนี่ยนะฮะอยู่ในวุฒิภาวะที่เรียกว่าด้อยประสบการณ์ รู้เท่าไม่ถึงการนะ ครับอาจจะทำไปโดยที่ว่า มอืมอืมอืม อืมีพรรคมีพวกเนี่ย
ยั้งคิดนะครับ ในทางกฎหมายก็เลยอาจจะผ่อนปรนโทษลงมาบ้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กกระทำความผิดแล้วไม่ผิดเลยไม่ใช่ ค่ะ อา อาคืออย่าอย่าไปสื่อสารว่าเมื่อคนกระทำเป็นเด็กเป็น เยาวชนแล้วทำอะไรที่ผิด กฎหมายคือไม่ผิดไม่รับโทษอย่า สื่อสารแบบนี้ ครับ ครับ ถูกต้อง ถูกต้องเพราะ อย่าลืมนะครับว่าคนที่วินิจฉัยชี้มีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดว่าเด็กคนนี้

เหตุนะคะแล้วทีนี้พอกินเสร็จใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็พาไปที่เกิดเหตุเขาบอกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งรออยู่ซึ่งแบบหนูรู้จักกันนะคะแล้วทีนี้ไปถึงเขาไม่มาไม่เห็นแล้วทีนี้คนที่รุมหนูอะค่ะสี่คนเขาก็ขี่รถตามมาแล้วทีนี้เขาก็เลยถามหนูว่าจะเดี่ยวหรือจะลุมหนูก็เลยไม่ได้ตอบเพราะหนูก็กลัวเจ็บใช่ไหมคะแล้วทีนี้เขาบอกว่าไม่จัดไม่ได้หรอกลูกพี่เขาสั่งมาค่ะแล้วทีนี้เขาก็กระชากหนูลงจากรถแล้วก็
เป็นอย่างในคลิปอะค่ะ อืม เอาเพื่อนหนูก่อน เพื่อนหนูเนี่ย บอกว่าจะพาไปเจอใคร
ไปเจอฟุ๊กค่ะเพื่อนอีกคนนึง
คือซึ่งฟลุ๊กไม่ใช่คนสี่กลุ่มไม่ใช่คนในกลุ่มนี้ คือเจอเพื่อนใหม่อีกคนนึง ค่ะ ค่ะ
บอกว่าจะพาไปเจอเพื่อนคนนั้น แล้วยังไปไม่ถึงใช่ไหมอันนี้ คือระหว่างทางไปใช่ไหมลูก ถึง
ถึงค่ะถึงแล้วถึงที่ที่บอกว่าจะพาไปแล้วค่ะ อ่า
แล้วไม่เจอ อะพอไม่เจอกลายเป็นสี่คนนี้มาแทน สี่คนนี้แวบแรกที่มายเห็นสี่คนนี้คือใคร ค่ะ ใช่
หนูมีความทรงจำไหมว่าหนูเคยเห็นหน้าหนูเคยรู้จักหนูเคยทะเลาะด้วยเคยมีเรื่องด้วยมีไหมลูก
แวบแรกก็รู้จักแค่นุ่นนะคะคนใส่เสื้อเหลือง แค่นั้นค่ะ อืมอืม อืม เป็นเพื่อนใช่ไหมรุ่นเดียวกันใช่ไหม รุ่นน้องค่ะ
รุ่นน้องอะ อีกสามคนไม่เคยเห็นหน้าเหรอ เคยเห็นหน้าอีกคนนึงผ่านๆนะคะแบบไม่ได้จำค่ะ สองคนไม่รู้เป็นใครค่ะ อ่าและอีกสองคน
แล้วตอนที่มาเขาเขามามอเตอร์ไซค์สองคันเหรอคะ อ่าหนูก็ไปมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนใช่ไหม พอมาถึงปุ๊บ เขาบอกว่าอะไรบ้างเขาเล่าเรื่องอะไรบ้างเขาพูดอะไรบ้างก่อนเริ่มทำร้าย ค่ะ ใช่
เขาก็พูดว่าอะไรไปยุ่งกับแฟนเขาเหรออะไรแบบนี้แล้วก็ พี่เขาสั่งมาไม่จัดไม่ได้ ค่ะแล้วก็ แล้วก็มีถามคำถามเดียวแหละค่ะว่าจะเดี่ยวหรือจะรุม อืม อืม
แล้วได้ทันตอบไหม ไม่ตอบค่ะ เขาเอ่ยไหมว่าที่พี่เขาสั่งมาพี่อะพี่อะไร แล้ว ตอนนั้นนึกออกไหมว่าพี่ไหนที่จะมีเรื่องกับมาย พี่ไหนได้บ้าง ไม่ค่ะไม่ได้สั่ง ไม่ไม่ได้บอก ก็ คิดคิดไว้อยู่อะค่ะแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะเป็นพี่คนนี้ค่ะ แล้วจนถึงตอนนี้พี่ที่หนูคิดไว้ตอนนั้นคือคนเดียวกันไหม สาเหตุน่าจะมาจากอะไร คนเดียวกันค่ะ ก็น่าจะเป็นสาเหตุ
คือตามข่าวนะลูกถ้าไม่ใช่บอกนะคะคือตามข่าวว่าคนที่สั่งให้กลุ่มนี้มาจัดการมายเนี่ยคือเขาเคยคบกับผู้ชายคนนึงเสร็จแล้วเขาก็เลิกกันแล้วผู้ชายคนนี้ก็มาคบกับมายใช่ไหมลูกแล้วณตอนปัจจุบันตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือผู้ชายคนนี้ก็ห่างเหินกับหนูไปแล้วก็กลับไปคบกับพี่คนนั้นใช่ไหมใช่ซึ่งหนูก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยใช่ไหมว่า
เรื่องนี้จะทำให้ที่บึงการเกิดเหตุ ค่ะเพราะว่ามันนานมากหนูจนหนูจนลืมแล้วค่ะ
เรื่องไหนนานมากลูก ก็เรื่องนี้แหละค่ะเรื่องที่หนู หนูแบบไปคบต่อพี่เขามันตั้งแต่เดือนสิงหาค่ะ ก็แบบ จะลืมแล้วไม่น่าจะแบบ จะเป็นทำให้เขามารุมอะค่ะ อืม
แล้วตอนที่หนูคบหากับผู้ชายคนนั้นนะที่เป็นแฟนเก่าของคนที่สั่งมาเนี่ยนะคะ รู้ไหมว่าเขาเขาโกรธเขาเคืองรู้ไหมลูก
ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเขาก็นิ่งๆไปเขาแค่ทักมาถามว่าคบกันเหรอหนูก็ตอบไปตามนั้นว่าหนูคบ ค่ะ อืม อืม ขอ
ขอถามนิดเดียวนะคือมันมันพัวพัวพันพันอะไรกันไหมตอนที่หนูคบกับผู้ชายคนนี้แล้วก็ยังมีพัวพัวพันพันคบซ้อนคบซ้ำอะไรกันไหมลูก
ไม่ค่ะหนูไม่รู้เพราะว่าตอนที่หนูคบกับเขาหนูคบไม่ถึงเดือนนะคะคือแบบหนูก็อยู่กรุงเทพเขาก็อยู่ที่บึงกาฬนะคะแบบไม่ได้เจอกันแค่คบกันผ่านโทรศัพท์
ทีนี้ สี่คนที่มากลับมาเรื่องเหตุก่อนนะพอสี่คนที่มาเสร็จแล้วจะถามหนูว่าจะเดี่ยวหรือจะ หรือ จะรุม ใช่ไหมคะหนูไม่ได้ตอบ แล้วก็ตามคลิปเลยใช่ไหม รุมค่ะ ใช่
ก็ ตอนนั้นที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเพราะไม่ใช่เกิดเหตุเสร็จแล้วระหว่างที่เริ่มเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนที่พาหนูไปทำอะไรบ้าง
เขาก็ตะโกนห้ามค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เข้ามาช่วยค่ะ

ห้ามว่าพอแล้วพอแล้วเพราะว่าเขาพูดกับพวกนั้นว่าไม่ให้ลุมให้เดียว ก็เขาก็ลองห้ามแบบนี้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เข้ามาช่วยอะไรค่ะ อืม
แล้วพอถึงที่ตามข่าวที่มายรอดมานี่รอดมาได้ยังไงคะ
ก็ ขึ้นจากน้ำใช่ไหมคะเขาแบบหนูว่ายไปกลางน้ำแล้วใช่ไหมคะแล้วทีนี้เขาก็ขี่รถกลับ แล้วหนูนึกว่าเขากลับแล้วบาสก็รอหนูใช่ไหมหนูก็ขี่รถไปแล้วเขาก็ไปดักตรงกลางทางระหว่างกลับบ้านหนูอะค่ะก็ตีหนูอีก
โดยที่พอก่อเหตุวันนั้นเสร็จแล้วเนี่ยนะคะมายกลับมาบ้านได้ไงคะ

แล้วเพื่อนที่ชื่อบาสเนี่ยพูดอะไรกับมายบ้างไหมลูก

ไม่ค่ะจากวันนั้นหนูก็ไม่ได้พูดกันเลยแล้วก็ไม่ได้ถามกลับบ้านเฉย
แล้วบาทก็ไม่ได้เล่าด้วยแบบเฮ้ยมายเราขอโทษเฮ้ยมายเราอย่างนั้นมาย
ไม่ค่ะคือเขาโทษว่าเป็นความผิดหนูด้วยซ้ำที่ไปกับเขาเอง

เดี๋ยวนะเพื่อนคนที่ที่พาไปนี่เพื่อนตั้งแต่อนุบาลใช่ไหม

เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะ เดี๋ยว ครับ
ตอนแรกเราคิดว่าผู้ก่อเหตุที่ต้องถามตำรวจมี

ในกรณีอย่างนี้ถ้าเท่าที่ผมดูจากพฤติการนะที่น้องเขาเล่ามาเนี่ยมันมีการวางแผนกันมาก่อนนะ
การที่บุคคลเนี่ยนะฮะมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับมีการแบ่งหน้าที่กันทำนะฮะอย่างเช่นน้องคนที่พาไปเนี่ยก็คือจะพาล่อเหยื่อนะครับเอาไปให้กับอีกสี่คนเพื่อรุมทำร้ายอันนี้เขาเรียกว่าตัวการร่วม นะ
ก็คือแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ลงมือทำร้ายแต่ตัวเองก็ไปอยู่ในสถานที่เกิดเหตุหนึ่งนะครับ สองตัวเองเนี่ยเป็นคนไปร่วมวางแผนกับอีกสี่คนห้าคนด้วย คนสั่งการอีกคนนึงนะฮะ เพื่อที่จะพาน้องเนี่ยไปให้ถูกรุมทำร้าย อืม อืม
แต่ถ้าสมมติบอกได้ไหมท่านาเจมส์ว่าแบบเขาก็พยายามตะโกนแล้วว่าอย่ารุมอย่ารุมใช่ไหมอย่ารุมอย่ารุมอ่ะอันนั้นเป็นพฤติการอีกอย่างหนึ่งแต่เราต้องดูตั้งแต่เริ่มต้นก่อนคือถ้าคุณไม่ประสงค์ให้เขาไปถูกทำร้ายคุณก็ไม่ต้องพาไปแค่นั้นเองแต่นี่คือพอพาไปแล้วเนี่ยมันสมเจตนาของทุกคนละว่าเหยื่อไปถึ
เพื่อนคนที่พามายไปคือคนที่พามายกลับบ้าน ก็แทบจะไม่ได้พูดคุยอะไร ใช่ไหมคะ ก็เหมือนน่าจะหมางใจกันไปเลยถ้าฟังหนูเมื่อกี้เนาะ อ่าเสร็จแล้วพอมาถึงบ้านมายเริ่มหาไหมลูกเริ่มหาไหมว่าใครเป็นคนทำ ใครส่งข้อความมาไหมหลังจากก่อเหตุมี ค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่หลังจากที่หนูกลับถึงบ้านหนูแบบหนูไม่ได้คิดว่าจะบอกพี่สาว

บางวันก็ไปนอนบ้านเพื่อน แต่ก็โทรมาบอกว่าตอนนี้อยู่ไหน ตอนนี้อยู่บ้านเพื่อนนะ ค้างบ้านเพื่อนนะ บ้านนู้นนะ บ้านนี้นะ อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็ตอนอยู่มสามนี่ตอนเรียนจะจบนี่ก็คือจะไปบ่อย
จะไปทำรายงานมั่งทำนู่นทำนี่มั่งข้อข้ออ้างข้อพูด
คือโทรบอกแม่ว่าตอนนี้โทรบอกตาด้วยนะ
ว่าตอนนี้หนูอยู่กับเพื่อนบ้านนี้ บ้านใกล้กันหมู่บ้านใกล้กัน
หนูนอนค้างที่นี่นะเขาเป็นเพื่อนกัน
แต่พอถึงเช้ามาก็เห็นเพื่อนคนที่ว่าไปนอนค้างด้วย
มาส่งตอนเช้า ก็ไม่ได้ไม่ได้สังเกตอะไร อืม
ก็ว่าเออนอนบ้านคนนี้แล้วก็กลับมาเขาก็มาส่ง
ก็ปกติเป็นอย่างนี้ ตอนอยู่มสาม อืม
เป็นคนจะใช้คำพูดว่าไงถึงจะเหมาะสมคะ

ก็ไม่เห็นจะไปสู้ใครก็ไม่เห็นไม่เห็นจะทะเลาะกับใคร

จะถามว่าน้องเป็นคนโหดร้ายไหม

แต่ถ้าว่าจะโหดร้ายก็พี่สาวเขาจะโหดร้ายกว่า
เพราะว่าพี่สาวเขาชอบบังคับน้องคนนี้ไง
คนที่อยู่มกรสินคนนั้นเป็นเจ้าอารมณ์

ส้มค่ะ พอน้องไม่บอกแล้วส้มทำไง? ค่ะ
ก็เค้นถามมาจนได้ว่าไปโดนอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ

ไปบ้านคนที่พาไปก่อนพาไปบ้านบาทก่อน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

แล้วบาททำไมต้องพาเพื่อนไปให้เขาลง

มูลเหตุจูงใจมันก็อาจจะเป็นเรื่องวัยรุ่นนะ

คือที่มันมีเรื่องนี้ขึ้นมาได้เป็นข่าวขึ้นมาได้เพราะรู้สึกว่า

พี่สาวน่าจะเล่าได้ที่สุด

ทั้งหมดนี้มันไม่ได้บันทึกไว้หมดในคลิปตามที่เป็นข่าวมันแค่บางช่วง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะสี่คนที่เป็นคนก่อเหตุแล้วก็มายอีกหนึ่งนะคะอีกคนหนึ่งที่เราจะเห็นในคลิปได้ก็คือเพื่อนที่พามายไปตรงจุดนั้นแต่จริงๆแล้วในเหตุการณ์นี้จากจากที่มายเล่าให้ฟังนะคะจะมีอีกสามคนอีกสามคนคือหนึ่งที่ตามมาเป็นเด็กผู้ชายนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็น

เขาพูดอย่างนี้พอเขาสอบปากคำเสร็จเขาก็ให้ไปลงบันทึกประจำวันก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยก็ คือเรื่องเรื่อง จะจบ เขาไม่ให้ทั้งสอง ฝ่ายคุยกันเลยนะคะ คือเขาไม่ไม่ถามต่อหน้า ฝ่ายนี้กับฝ่ายนี้เขาไม่ถามต่อหน้าไม่ให้คุยไม่ให้อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ เขาเขาบอกไหมว่าจะมีการเรียกชดเชยอย่างน้อยค่ารักษา พยาบาล ค่ะ ไม่ไม่ ไม่ไม่ พูดถึงเลยค่ะ เดี๋ยวนะอะไรคือแปลว่าลงบันทึกประจำวันคือปกติลงบันทึกประจำวันแล้วเสร็จเหรอทนายเจมส์ ไม่เดี๋ยวนี้ฮะ
ไม่ไม่เห็นรูปคดีนะผมไม่รู้ว่าการลงบันทึกประจำวันมีสองแบบ คือลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน กับอีกรูปแบบหนึ่งคือเขารับเป็นคดีไว้ละก็ จะต้องมาลงบันทึกประจำวันเหมือนกันต้อง ดูในช่วงท้ายครับว่าเขาจะดำเนินการต่อไปหรือว่ายังไงมีการออกเลขคดีไหม นะครับ อะ อืมอืมอืม อ่า คืออันนี้คือเรื่องกฎหมายซึ่งเอางี้เอางี้ก่อนคือเราอาจจะไม่รู้ว่าตำรวจดำเนินการยังไง ต่ออัน นี้เว้นไว้ก่อนนะอะทีนี้วิธีการสื่อสารที่พี่ตำรวจที่โรงพักพูดกับครอบครัวอันนี้ คือยังไง ใช่ค่ะค่ะใช่ ครับ ครับอันนี้ผมมองว่าเป็นเรื่อง

อยู่เพียงแต่ว่ามันต้องมีระยะเวลาไงหนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะผู้ต้องหาเนี่ยเขาเป็นเด็ก ต้องใช้สหวิชาชีพในการที่จะสอบสวนสอบปากคำ นะครับสองเนี่ยเขาต้องหาพยานหลักฐานนะครับสามเนี่ยเขาต้องสอบประวัติของทั้งสี่คนเนี่ยเคยกระทำความผิดโน่นนี่ นั่นไหม นะครับ คืออย่างนี้เด็กเนี่ยถ้าอืมอา อืม อืมอืมค่ะไม่เคยกระทำความผิดเลยศาลอาจจะลด

คนที่เป็นคนที่เด็กพวกนั้นเอ่ยถึงว่าเป็นลูกพี่คนนั้นนะคะแสดงว่าวันนั้นฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยสี่คนในคลิปมาบาร์ดที่เป็นเพื่อนหนูที่ขี่พาไปมามาแล้วคนที่ถูกอ้างว่าเป็นคนสั่งมาค่ะคนที่พูดกับมายตอนกลับคือคนที่สั่งให้ทำร้ายใช่ค่ะเด็กผู้ชายที่บอกว่าเป็นแฟนคบหามาไหมไม่ค่ะอ่าไม่เห็นจะเห็นแค่นี้หกคนนี้แล้วมีพยานอีกสามคนที่มายบอกว่าจริงแล้วมันมีอีกสามคนนะที่มา
จนถึงตอนนี้จนถึงตอนนี้คือหมายถึงหลังจากที่มีคลิปซึ่งเราได้มาทีหลังใช่ไหมคะเป็นหลัก ฐานแล้วก็เป็นข่าว จนถึงตอนนี้ตำรวจเรียกเราไปอีกไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ไม่มีใครติดต่อมาค่ะ ใช่ไม่รู้ความคืบหน้าคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่รู้เลย แล้วไม่มีใครติดต่อมาแปลว่าก็ไม่รู้ความคืบ หน้าใดๆ ทั้งสิ้น พักสัก ครู่ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า

คะ ครับคืออย่างนี้นะครับผมผมผมทราบเรื่องเมื่อเช้านะครับจากการที่ดูคลิปนะครับ ก็ วันนี้ก็เลยได้เรียกตัวทั้งหมดเลยนะครับมาที่สถานีตำรวจนะครับ ได้สอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีกับ ทั้งสี่คนไปแล้วครับ ค่ะ
แปลว่าวันวันแรกที่มีการไป ที่โรงพักยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรเหรอคะภูมิกับ อ่า
พนักงานสอบสวนรับแจ้งไว้ครับผมก็ได้นัดนัดนัดมา มาพบกันมาสอบสวนกันที่โรงพักในวันถัดมาครับ
ค่ะแล้วพอรับแจ้งเสร็จแล้วยังไงต่อคะท่าน
ถ้าทางพนักงานสวนเขาได้ เรียกทั้งสองฝ่ายมานะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับ จากที่สอบถามจากพนักงานสวนนะครับ
ก็ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ติดใจเอาความกันนะครับก็เลยให้ทางสอบสวนก็เลย ลงบันทึกประจำวันไว้นะครับเป็นหลักฐานครับ
ท่านค่ะอันนี้คือพนักงานสอบสวนบอกผู้กำกับใช่ไหมคะว่าให้ทั้งสองฝ่ายคุยกันแล้วผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความใช่ไหมคะ

ทีนี้เรียนบอกท่านตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เขาพูดในรายการเนี่ยคือว่าตำรวจไม่ได้ให้ไม่ได้ให้เจรจาพูดจาอะไรกันเลยนะคะแล้วก็คุณแม่เขาติดใจพี่สาวเขาก็ติดใจอันนี้เป็นข้อมูลอีกชุดให้ผู้กำกับนะคะ

แต่ผมฟังจากน้องๆที่เป็นพนักงานสวนเขาบอกวันนั้นก็มีการโต้เถียงกันทะเลาะกันรุนแรงนะก็เลยแยกห้องนะครับแยกห้องให้ให้พนักงานสวนเขาคุยทีละฝ่ายนะครับพอคุยทีละฝ่ายแล้วก็ทุกคนก็ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็คุยกันแล้วก็ไม่ผิดใจกันนะครับก็เลยให้ ก็มีการไกล่เกลี่ยกันยอมความกันในวันนั้นนะครับ ค่ะ
ผู้ก่อเหตุเลยเหรอคะ ในวันนั้นเขาไม่ติดใจนะครับผู้เสียหายไม่ติดใจนะ
ไม่ติดใจกันนะครับก็ถือว่าเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับเป็นเด็กเด็กเท่านั้นนะครับ
อยู่ทั้งนั้นนะครับค่ะเข้าใจค่ะท่านคือหมายความว่า
ต่อเลยเหรอคะ ก็ต้องดำเนินการนะฮะ

คือเขาดำเนินการตั้งแต่หลังจากวันนั้น

วันนี้ครับ

ก็ไม่ได้มีการดำเนินการจนกระทั่งท่านสั่งวันนี้

แปลว่าคือหลังจากวันนั้นที่กลับไปก็ไม่ได้มีการดำเนินการ

ครับผม

ต้องทำครับต้องทำ

ทางนี้เขาไม่เอาไม่เอาเรื่อง

ใช่ครับ อ่า

หลังจากที่ท่านเห็นคลิปเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
วันนี้เรียกผู้ก่อเหตุมาทั้งหมดกี่คนคะ อ่าสี่คนครับตามตามภาพครับ ค่ะ
ท่านทีนี้ในสี่คนนี้ที่เราเห็นว่าเป็นคนทำร้ายเนี่ยมีอีก

ผู้เสียหายเขาบอกว่าเป็นคนพาไป

ตอนนี้ก็ต้องเรียกตัวทางผู้เสียหายมาให้ปากคำนะครับ

ถูกตั้งข้อกล่าวหาหรือว่าขั้นตอนเป็นยังไงคะ
ภูมิกับ เอ่อทางส่วนได้แจ้งข้อกล่าวหาครับ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นครับ ถูกตั้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างคะท่าน
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นนะครับ แล้วมีอะไรอีกคะ
ครับก็แค่นั้นฮะ ค่ะแล้วแล้วผู้ก่อเหตุตอนนี้อยู่ไหนคะ
ก็ส่งไปที่ศาลเยาวชนครอบครัวบึงกาฬครับ ค่ะ แล้วศาลท่านว่ายังไงคะท่าน
ก็สารก็รับตัวไว้ครับ
ในวันนี้ครับช่วงบ่ายครับ คือเมื่อสักครู่เดี๋ยวนะคะถ้าเราไล่เรียงกันมา
สี่คนที่ท่านเรียกมาวันนี้คือสี่คนที่ลงมือทำร้ายมันจะมีอีกหนึ่งคนนะคะ
ที่ตามเรื่องราวแล้วเป็นคนที่พาผู้เสียหายไปให้โดนทำร้ายแล้วก็มีอีกหนึ่งคน
ที่เป็นคนสั่งการให้สี่คนนี้ไปทำร้ายสองคนนี้ต้องเรียกมาด้วยไหมคะ
ใช่ครับต้องเรียกมาแน่นอนนะฮะตอนนี้ต้องรอผู้เสียหายมาให้ปากคำก่อนครับที่จะดูรายละเอียดนะครับ
อ่าท่านท่านอันนี้ที่ฉันบอกไว้
เพราะเรียนไม่แน่ใจว่าข้อมูลจะมีหลายชุดหรือเปล่านะคะเพราะว่าลูกน้องบอกท่านชุดหนึ่งนะคะ
ทางทางผู้เสียหายบอกว่าในวันที่เรียกไปตั้งแต่ตอนแรกที่ลูกน้องท่านบอกว่า
ทางนี้เขาไม่ติดใจเอาความเขาบอกว่าตอนที่เดินผ่านกันเนี่ยมีข่มขู่ด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องของการข่มขู่ซึ่งเดี๋ยวท่านคงสอบอีกแหละ
ก็ต้องสอบสวนรายละเอียดอะไรก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้ครับไม่เป็นไรครับ
อ่าแล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะสามารถที่จะเรียก
ค่าเสียหายค่าหมอที่ไปหาหมอค่าเดินทาง ได้ครับได้หมดเลยครับได้หมดเลยครับ
ท่านจะเรียกคนที่เกี่ยวข้องคนอื่นมาอีกวันไหนคะ ครับก็เร็ววันนะครับต้อง
ต้องรอผู้เสียหายมาพบก่อนนะครับก็จะได้รายละเอียดทั้งหมดนะครับ
อ่าท่านค่ะยังไงเราฝากคดีนี้กับผู้กำกับนะคะ ได้ครับยินดีนะครับ
ผมให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่ครับ โอ้ยโล่งใจผู้กำกับขอบพระคุณท่านมากนะคะ
ครับผมครับผมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
แม่ แม่ไปบอกเขาหรือเปล่าแม่ไม่ติดใจนะ ไม่ได้ว่าไม่ติดใจ
ไม่ติดใจเลยค่ะแต่แค่อยากให้ เอามาก็คืออยากให้เด็กเขาสำนึก
หรือว่าทำอะไรให้มันได้มากกว่าลงบันทึกประจำวันไม่ได้บอกว่า
คุยกับผู้ปกครองเขา อยากคุยกับผู้ปกครองเขา
แต่ทีนี้ตำรวจไม่ให้คุยไม่ได้ไกล่เกลี่ยอะไรเลย เดี๋ยวนะเอาเอางี้
ถ้าฟังจากเดี๋ยวตกลงวันนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
อะแล้วที่ทะเลาะกันมีไหม ไม่ได้ทะเลาะมีแต่แม่ไปถามเรื่องคลิป อ่า
เรื่องที่ลุมมาย อ่าแล้วยังไงมีเสียงเอะอะเสียงดังอะไรไหม
นะคะ ไม่มีไม่มีค่ะ แล้วแม่ได้บอกตำรวจหรือเปล่าว่า เหมือนยกพวกจะไปตีกัน
อยู่หน้าโรงพักอย่างนั้นไม่มีไม่มีเลยค่ะ แบบวุ่นวงวุ่นวาย
แน่นะ อะแม่แม่ไปบอกตำรวจหรือเปล่าว่า แน่ค่ะ
ไม่ใช่ แค่ตำรวจแนะนำบอกว่าแจ้งความไปเด็กพวกนี้ก็ไม่ต้องรับโทษ
มันมีกฎหมายละเว้นเยาวชนอยู่
แล้วก็แม่ก็เลยบอกว่า
หรือว่าจะทำยังไงลงบันทึกประจำวันไว้ได้ไหม
หรือว่าไม่ให้เขามายุ่งทำยังไงไม่ให้เขามายุ่งอีก
หรือว่าทำยังไงให้เขาหลาบจำหรือว่ายังไงก็ได้
ที่ขู่คนที่ขู่คือคนที่สั่งการใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่าเดี๋ยวมึงเจอกู เขาพูดว่าอะไร
เขาบอกอย่างนี้ พูดกับมายใช่ไหม ค่ะ
นายเจมส์ค่ะเหลือเวลาน้อยแล้ว
ทนายเจมส์สรุปให้หน่อยว่าตกลงยังไงคะที่ฉันได้คำตอบว่า
ก็ถ้าสมมุติภูมิกับไม่ได้เห็นคลิปอะ
ครับ ก็เท่ากับว่าไม่ได้ดำเนินการอะไร

ในคดีอาญาเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะยอมความกันได้

ในกระบวนการของคดีอาญาต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ
แต่การที่พนักงานสวนเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุย
ผมเข้าใจว่าน่าจะคุยกันในส่วนของค่าเสียหายทางแพ่ง

นะครับเพราะค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งใน
เป็นเหตุบรรเทาโทษที่ จำเลยสำนึกผิด ค่ะ
แล้วก็เอาเงินมาชดเชยบรรเทาความเสียหาย
จนเป็นที่พอใจกับผู้เสียหายแล้ว

ต่อให้ทางนี้ไม่เอาความคดีอาญาเนี่ย

พนักงานสอบสวนแม้จะไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์
พนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินคดีครับ

คือไม่ต้องว่าถามเขาว่าเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่องด้วยซ้ำ

แต่ว่าในการที่ถามเนี่ย
ถามเพื่อจะเอาข้อได้จริงส่วนนี้ไปประกอบ

หรือว่าลงโทษน้อยลงแค่นั้นเอง
คือเมื่อสักครู่นี้ทนายเจมส์ฟังแล้ว

คือว่าถ้าภูมิกับไม่ได้เห็นเอง

คือถ้าเขียนไว้ว่าบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
อันนี้คือชัดเจนแล้วว่า คดีมันไม่คืบแล้ว แต่
แต่อันนั้นคือแค่รายละอักษรส่วนหนึ่งนะ
ถูกครับ แต่คำตอบที่ผู้กำกับท่านเล่าเรื่องให้ฟัง
อันนี้อันนี้ก็เป็นคำถามนะ นะคะ ครับ
แต่คิดว่าถ้าภูมิกับทราบแล้ว
น่าจะคืบหน้านะ
ถ้าไม่คืบหน้าติดต่อกลับมา
เดี๋ยวช่วยถามเดี๋ยวช่วยตามให้นะคะ

อาจจะยังมีความเข้าใจผิดว่ามายไปทำร้ายคนนั้นพายไป

โดนขู่เอาไว้ ใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่กลัวที่สุด ฝากด้วยกันแล้วกัน นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ

ไม่รู้เพราะมันโดนขู่ไว้ไงนะคะ

ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณ ค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีครับ
รักษาตัวนะคะแล้วค่อยมีกำลังใจกลับมานะ